ก็เลยจะพาไปดูเรื่องราวแปลกเกี่ยวกับพืชผักผลไม้
ที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าถ้าเกิดว่ามันออกแปลกแบบนี้
มันน่าจะมาให้โชคให้ลาบใช่ไหม
ว่าแต่ว่าความแปลกที่ว่าของพืชผักผลไม้ต่างเนี่ยมันแปลกยังไง

พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับพืชผักผลไม้แปลก
ที่ชาวบ้านเห็นแล้วก็บอกว่าต้องมาให้โชคแน่
ความแปลกนั้นคืออะไรไปชมกันครับ

ชาวบ้านเจอต้นมะละกอแปลกออกดอกซ้ำซ้อนที่คั่วผล
ต้นมะละกอแปลกที่ว่านี้เนี่ยอายุประมาณสองปีสูงราวสามเมตร
ปลูกไว้ในบริเวณบ้านพักเลขที่สามสิบหกหมู่สิบสามบ้านโคกกระชาย
ตำบลเทนมีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ซึ่งความแปลกก็อยู่ตรงคั่วผลของต้นมะละกอนี่แหละครับ
ซึ่งมีดอกออกมาสองดอกสร้างความแปลกใจเป็นอย่างมาก
เพราะไม่มีใครเคยเห็นแบบนี้มาก่อน
คุณย่าเจ้าของบ้านเล่าว่ามะละกอต้นนี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์ก้านยาว
ซึ่งแม่ของเธอหามาปลูกไว้เพียงหนึ่งต้น
และได้ดูแลรถน้ำเป็นประจำทุกวัน
กระทั่งมาสังเกตเห็นว่ามีดอกออกมาที่คั่วผล
ประหลาดใจมากและคิดว่าน่าจะมาให้โชคให้ลาบ
โดยก่อนหน้านี้ก็มีชาวบ้านมาขอดูพร้อมตีเป็นเลขเด็ด
และยังช่วยนับผลมะละกอเพื่อนำไปหาซื้อลอตเตอรี่
เสี่ยงโชคกันตามความเชื่อ
ลองไปฟังการวิเคราะห์แนวทางกันสักหน่อยครับ
ส่วนที่จังหวัดจันทบุรี
พบกล้วยประหลาดออกปลีกลางต้นชาวบ้านเชื่อมาให้โชค
ไปกันที่หมู่สี่ตำบลวันยาวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
ที่นี่เนี่ยมีต้นกล้วยแปลกประหลาดแทงปลีออกมากลางลำต้นที่ถูกตัด
โดยคุณศักดาแก้วเกรดเจ้าของบ้านบอกว่า
เดินเล่นอยู่ภายในสวนเหลือไปเห็นต้นกล้วย
ลักษณะประหลาดที่ตัดแล้วก็ไม่ยอมตาย
แถมยังเติบโตได้อย่างน่าแปลกใจ
จากการตรวจสอบพบว่าเป็นต้นกล้วยน้ำว้า
ถูกตัดทิ้งเกือบถึงโคนต้นแต่ไม่ยอมตาย
และยังเติบโตมีหัวปีโผล่ออกมากลางลำต้น
โดยไม่มีใบสักใบแถมมีลูกอีกด้วยล่ะครับ
เรียกได้ว่ากล้วยน้ำวาต้นนี้เนี่ยโกงความตายก็ว่าได้
ทั้งนี้ชาวบ้านเชื่อว่าต้นกล้วยเนี่ยมาให้โชคลาภ
และไม่พลาดที่จะตีออกมาเป็นเลขเด็ด
เพื่อขอโชคลาภต่อไปเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะ